ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ธรรมดา
มีการเสริมแต่งไอเดียอะไรเข้าไปให้เมนูก๋วยเตี๋ยวที่คุณผู้ชมคุ้นเคยกลายเป็น
เมนูก๋วยเตี๋ยวเก๋แปลกแล้วก็อร่อยด้วยไปดูกันค่ะ
นี่ร้านพี่นกนูเดิล
พี่นกนูโดทานแล้วนกไหม
ไม่นกค่ะคุณไม่นก เออนะคะ
มีแต่ได้สิ่งดีไม่ชวดไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ร้านพี่นกนูโดนี่อยู่ที่ตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิศนุโลก
คุณก็เห็นแล้วนะนักศึกษามามากมายขนาดนี้
ต้องบอกเลยว่าการันตีความอร่อยที่มีลูกค้ามาอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะกลุ่มนิสิตแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรชอบมาร้านนี้มาก

คุณชนะเคยไปส่องอยู่แถวนั้นเหรอคะ?

เหล่าบรรดานักศึกษาไปทานอาหารกันเขาจะไปกันเป็นกลุ่ม
เวลาร้านไหนอร่อยเด็ดจริงต้องดูที่นักศึกษา
ก็ไปกันแบบโอ้โหไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแบบนี้แหละ
เมนูที่เขานิยมทานก็คือก๋วยเตี๋ยวลาบ
ก๋วยเตี๋ยวลาบเหรอ ไม่เคยได้ยินเลย ก๋วยเตี๋ยวลาบเลย ไม่ใช่

เอามารวมกันเลยแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวคอหมูย่าง
มีกรอบต้มยำซึ่งเป็นเมนูสุดแซ่บที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ
เพราะว่าความเป็นลาบมันจะมีความเผ็ดนะคะ
มีความหอมของข้าวคั่วเป็นตำรับชาวอีสาน
ผสมผสานลงตัวกับก๋วยเตี๋ยวที่เป็นที่นิยมของทางภาคกลางเขาใช่ไหมคะ
เราไปคุยกับเจ้าของร้านก็คือนางสาวประพานิชประกิ่งค่ะ

หลังจากแต่งงานก็ย้ายมาอยู่ที่พิศนุโลกเมื่อแปดปีก่อนค่ะ
ก็ยึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวประเภทต้มยำต้มแซ่บหมูตุ๋นไก่ตุ๋นนี่แหละ
ส่วนก๋วยเตี๋ยวลาบเมนูนี้เพิ่งขายช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานี่เอง
เมนูนี้นะคะได้มาจากความชอบของลูกสาว
ที่ชอบทานลาบหมูคลุกเอามาคลุกกับเส้นก๋วยเตี๋ยว
ชอบทานลาบหมูเอามาคลุกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะก็เลยอ้าวเอามาทำเป็นเมนูเลย
ปรากฏลูกค้าเองก็ชื่นชอบ
แล้วก็ทำเป็นเมนูหลายอย่างมีเส้นเหมือนเส้นหมี่กรอบก็มีไหม
เป็นเส้นเล็กก็มีคลุกเคล้ากับลาบเลย

ปีหนึ่ง
กินยันปีสี่จนจบไปแล้วทำงาน

ทางร้านจะปรุงชามต่อชามค่ะ
ทำให้มีความเหนียวนุ่ม
แล้วก็ผสมกับน้ำยำของลาบสุดแซ่บเลย

เพราะฉะนั้นมันก็จะจัดจ้านลงตัวที่สุดเลยค่ะ

ราคาขายเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้น

ใครที่อยากจะไปชิมความอร่อยนะคะก็บอกกันอีกที
ร้านตั้งอยู่ที่บริเวณโครงการแสงพรมแลนด์๒
ด้านข้างมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ

เปิดทุกวันนะคุณผู้ชมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มนู่นเลย

เป็นช่วงเวลายาวนาน สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มนะ
โทรสั่งก่อนก็ได้โทรสอบถามก่อนก็ได้
หกเก้าหกหนึ่งจ้า เนี่ยผมจำได้นี่นักข่าว

อร่อยจริงก็เลยนำมาเสนอคุณผู้ชมแบบนี้นะ
เรื่องของกินอร่อยแต่ละท้องที่เนี่ยมันก็มีเยอะมาก